ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรัก

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับ เมื่อบ้านขาดเสาหลัก เสาที่เหลือของบ้านจึงต้องเข้มแข็ง
เพื่อประคองบ้านให้อยู่ต่อไปให้ได้
ครอบครัวนี้ก็เช่นกันครับทุกคนต่างเป็นเสาที่คอยประคองซึ่งกันและกัน
เพื่อรอวันที่เสาหลักจะกลับมาเราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ตั้งแต่พ่อผมถูกจับติดคุกไป แม่ผมต้องทำงานหนักมาก
จนบางทีร่างกายแม่รับไม่ไหว

เคยเป็นลมสลบคาต้นยางมาแล้ว

วันแม่ไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวให้ผมกิน
พ่อผมก็ต้องไปเก็บผักข้างบ้าน
ผมก็จะเอาผักนั้นมาผัดให้แม่ให้ย่าให้พี่ให้น้องกินครับ
พวกหนูต้องหยุดโรงเรียน
พี่โถกับพี่ถาไปช่วยแม่ทำงานหาเงิน
ส่วนหนูก็จะอยู่บ้านกับย่าช่วยแม่เลี้ยงน้องจ้ะ
ครอบครัวผมมีทั้งหมดเจ็ดคน

คน คนแ

พ่อกับแม่มีอาชีพกรีดยาง
ตอนตีห้าพ่อก็จะออกไปกรีดยางกับแม่
กรีดยางสองคนกับแฟนก็พออยู่พอกินนะจ๊ะ
มันก็พอเลี้ยงครอบครัวจ้ะ
เวลากรีดยางบนเขามันก็ลำบาก

ความลำบากที่สุดในการกรีดยางบนเขา
นั่นก็คือการเจอช้าง

บางทีก็มาตัวหนึ่งสองตัวเนี่ยจ้ะ

แม่กับพ่อผมก็จะรีบวิ่งหนี

ไฟมันก็จะลงมาที่แบต
แล้วก็เก็บไว้ในแบต
กลางคืนผมก็จะเอาไฟรีออนมาเสียบกับแบตครับ

หรือบางทีก็ทำการบ้านบ้างครับ

แล้วก็ทำเป็นวงจรที่มันเสียบกับแบตเตอรี่ได้ครับ
ที่บ้านผมก็ทีวีตู้เย็นไม่มีหรอกครับ
ก็มีพัดลมอันจิ๋วครับ

เวลาจะไปโรงเรียนผมก็ขับมอไซค์ให้น้องซ้อนไปโรงเรียนครับ
ระยะทางมันก็ประมาณสิบกิโลเมตรครับ
ก็ขี่ไปตามป่าครับ
ทางไปโรงเรียนมันลำบากมากมีแต่ดินลูกรังมีแต่ขี้โคลน
เวลาเจอช้างอยู่กลางทางพี่โถก็จะขับรถหนีค่ะ
ก็เป็นห่วงหลานเราก็กลัวไปเจอช้างด้วย
แล้วก็ทางลื่นด้วยเวลาฝนตกอย่างนี้
ถึงทางไปโรงเรียนจะลำบากบนแค่ไหนผมก็อยากเรียนครับ
จะได้เรียนจบสูงครับ

ครอบครัวก็ถูกจับพ่อมเข้าป่าไปหาของป่าครับ
พอพ่อไม่อยู่แม่ก็ต้องหาตังค์คนเดียว

ผมไม่ได้ไปหาหมอสองปีแล้วครับ
ทำแล้วเหนื่อยทำแล้วต้องพัก ถ้าไม่พักไม่ได้ครับ จะเป็นลมครับ พอเราทำงานคนเดียวแล้วก็เหนื่อยมากร่างกายก็ไม่ค่อย
แข็งแรง เคยล้มวูบอยู่กลางป่าคนเดียวแบบไม่มีใครเห็น
รู้ตัวอีกทีนึงก็เกือบเย็น

กลัวลูกไม่มีใครดูแลมีใครเลี้ยง
สงสารแม่มากหนูอยากช่วยแม่ทำงานค่ะ
ทุกวันนี้หนูก็ช่วยแม่เลี้ยงน้องเค้กค่ะ

บางทีแม่ทำงานตังค์ไม่พอใช้
แม่ไม่มีตังค์ให้ไปโรงเรียนครับ

เพื่อไปช่วยแม่กรีดยาง

อาทิตย์หนึ่งก็หยุดสามวันมั่งสี่วันมั่งครับ

แต่ก็ต้องช่วยแม่กับพี่โถทำงาน
ใจจริงผมก็ไม่อยากหยุดโรงเรียนหรอกครับ
แต่ผมก็ต้องไปช่วยแม่
พอจะได้ตังค์มาเรียนต่อครับ
และบางทีผมก็เป็นลูกจ้างในอู่ซ่อมรถ
ก็จะไปช่วยเขาขันน็อตเครื่องมั่ง
ถอดล้อล้างรถมั่ง

น้องถาไปด้วยครับ
ก็จะได้เงินวันละสองร้อย
ผมก็ให้แม่ร้อยห้าสิบ

เพื่อเอาเงินไปโรงเรียนครับ
ผมก็ไปหาเก็บผักข้างบ้านครับ
แล้วก็เอามาประกอบอาหารครับ
แม่กับน้องจ๋าก็ชมว่าอร่อย
ส่วนตัวผมก็หวานไปจริงครับ

อยากให้เขาเรียนอยากมีความรู้

ผมก็จะเอาเงินไว้เรียนครับ
พอเรียนจบผมก็จะเปิดอู่ซ่อมรถครับ
จะได้เอาเงินไปดูแลย่ากับแม่ครับ

ขอต้อนรับครอบครัวของน้องโถจากจังหวัดระยองครับ

ในบ้านเราก็คืออยู่กันกี่ชีวิตลูกโถ

มีย่ามีแม่มีผม

ถ้าตอนที่คุณพ่อยังอยู่
กุ้งสองคนผัวเมียก็ยังช่วยกันใช่ไหม

แล้วคุณพ่อเขามีปัญหาในเรื่องอะไรครับ

ไปเก็บสำรองแล้วก็ไปเจอเจ้าหน้าที่อะจ้ะ

มันเป็นข้อหาอะไรครับพี่กุ้งที่เขาบอก

แล้วได้ไปเยี่ยมไปอะไรกันบ้างไหมลูกโถ

พ่อก็ บอกว่าดูแลแม่ดูแลย่า

โถตอนนี้มาถึงเรื่องของหนูบ้างลูก
เห็นบอกว่าต้องหยุดโรงเรียนบ่อยมากเลย

ก็แม่มีตังค์ให้ไปโรงเรียนครับ

ผมก็ช่วยกรีดยางมั่ง

มั่ง ถ้าเขามาจ้างให้ไปแคะขี้ยามก็ไปครับ
แล้วไม่ไปโรงเรียนอย่างนี้ครูเขาไม่ว่าเหรอลูก
ก็ครูเขาก็มาตามครับ
มาบอกแม่ว่าให้ไปโรงเรียนครับ

เขาเลยให้ทำงานไปก่อนครับ
ทำพอมีตังค์ก็มาโรงเรียนครับ

ก็วันหนึ่งก็ได้ สองร้อยมั่งสามร้อยมั่งครับต่อวันครับ
นอกจากเรียนหนังสือบางทีก็ไปบ้างไม่ได้ไปบ้างอย่างนี้นะครับ
แล้วก็ต้องไปช่วยแม่กรีดยางแล้วเนี่ย
เห็นบอกว่าวันหยุดหนูยังไปรับทำอาชีพพิเศษด้วย
ก็ไปเป็นลูกจ้างครับเป็นช่างครับ
ก็ช่วยเขาขันเครื่องมั่งครับถอดนู่นถอดนี่ครับ

แล้วหนูไปได้วิชาความรู้ไอ้ขันน็อตขันไขอะไรเนี่ยมาจากไหนอะลูก

วันละร้อยครับร้อยห้าสิบร้อยหนึ่งครับ
ก็แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีลูกค้าหน่อยเขาก็เหมือนช่วยเราใช่ป่ะลูก

เงินก็ให้ย่ากับให้แม่ครับ
โถแล้วเห็นบอกบ้านนะลูกอยู่กลางป่ามันลึกขนาดไหนอะ
มันไม่มีถนนหนทางเลยเหรอลูกที่หนูอยู่กันอะ
มีครับแต่เป็นทางขี้โคนครับทางมันเละครับ
ลำบากครับมันมีช้างมีอะไรด้วยครับ ครับ สัตว์ป่าว่างั้น เคยเจอ
ครับ แล้วที่หนูอยู่เนี่ยน้ำไฟก็ไม่มีเลยเหรอ แล้วหนูอยู่กันยังไงอะลูก ไม่มีครับ น้ำปู่เขาก็ไปต่อจากบนเขาไว้ครับ ไฟฟ้าก็หลวงเขามาแจกโซลาร์เซลล์ครับ
เอาแล้วอย่างนี้หุงข้าวหุงปลาทำไงกันน่ะ

จริงเหรอ จ้ะคนนี้ละเก่ง

และที่น่าภูมิใจไปกว่านี้อีกนะครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าบ้านนี้จะขาดซึ่งไฟไร้ซึ่งน้ำนะครับ
จริงแล้วบ้านหลังนี้ มีความสุขด้วยมีนักประดิษฐ์ตัวน้อยเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ครับ
คนนั้นคือใครครับนักประดิษฐ์คนนั้นที่ว่าคือใครครับ

ประดิษฐ์อะไรแล้วบ้างลูกในบ้าน
ก็หลอดไฟครับแล้วก็

ก็น้องเขาก็เอาหลอดไฟมาครับหลอดไฟที่มันขาดตรงอันนี้แหละครับผมก็มาปัจจีครับ แล้วก็ให้น้องครับ
พอพี่เขาปัดจีให้แล้วผมก็เอามา ต่อกับวงจรไฟแล้วก็ต่อใส่ขั้วแบตครับ
เห็นบอกว่าเท่านั้นยังไม่พอเอามีไฟฟ้าใช้แล้วกลัวว่าคุณยาคุณย่าจะร้อนเหรอลูกเหรอ

เพราะฉะนั้นถาก็เลยมีไอเดียว่า
ทำพัดลมตัวน้อยให้ย่าครับ
มันยังไงล่ะลูกไหนลองเล่าสิ
ก็หามอเตอร์ที่เสียจากรถบังคับใช่ไหมครับ
แล้วก็ หา ใบพัดมาครับแล้วก็ต่อใส่กันครับ
แล้วก็ ทำเป็นวงจรแล้วก็เอามาต่อแบตอันเล็กๆครับหกโวลต์ครับ
ไอ้หนูแล้วหนูตั้งใจว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร?
อยากเป็นช่างครับอยากเปิดอู่ครับ

ก็ชอบครับชอบการลื้อครับ

สาวน้อยล่ะจ๊ะโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะลูก

ไปนู่นเลยไปทางการเลยวิชาการเลยเป็นหมอเหรอลูกเหรอ?

รักษาแม่ค่ะ
คุณแม่มีโรคประจำตัวเหรอคะเป็นอะไร?

เป็นมาตั้งแต่น้องจ๋าได้ประมาณสามขวบ

ก็เหนื่อยอ่อนเพลีย

ก็หมอบอกต้องผ่าตัดเล่นหัวใจ

ไม่ต้องเสียเป็นแสนนะ

ย่าห่วงอะไรที่สุดเนี่ยตอนนี้ในบ้านของเราเนี่ย

หลานก็อาจจะไปโรงเรียนจะเจอช้าง

รู้สึกยังไงที่แม่ต้องทำงานหนักขนาดนี้ลูก
ก็รู้สึกอยากช่วยแม่ครับ

ก็ช่วยนะได้ก็ช่วยครับ
ช่วยเต็มที่ครับ

เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้นำให้ได้
เสาสองต้นนี้ต้องแข็งแรงขึ้นมาให้ได้นะลูก
ขากับโถจะต้องเป็นพี่น้องที่ช่วยกัน
วันนี้ถ้าเผื่อว่าได้ทุนไปต่อชีวิต
โถคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรครับลูก
ตัดหัวใจให้แม่ครับ แล้วก็จะเก็บเงินไว้ เรียนครับแล้วก็ให้น้องเรียนครับ
วันนี้เรามาสู้กันนะลูกเนาะสู้เพื่อคนในครอบครัวเพื่อที่จะต่อชีวิตกัน
ขอให้โชคดีนะครับในการตอบคำถามสี่ข้อ
คุณผู้ชมครับเรื่องบางเรื่องเราไม่อยากให้เกิด

เราจะรับมือกับมันยังไงด้วยความรู้สึกแบบไหน
นี่คือสิ่งที่สำคัญเพราะถ้าเราตัดสินใจสู้ต่อ
เราก็จะผ่านปัญหาไปได้แต่ถ้าเรามัวแต่สิ้นหวังท้อแท้
เราก็พังตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มต้นสู้ด้วยซ้ำ
ช่วงหน้านะครับเรามาเอาใจช่วยนักสู้หลายรุ่นของครอบครัวน้องโถ
จากจังหวัดระยองนะครับให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อ
เพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ไขน็อตจำนวนสิบสี่รูภายในเวลาสามนาที